บัตรพนักงานแค่นั้นน่ะ พกบัตรประชาชนได้ทั้งใบก็ได้
ขอบคุณครับ

แล้วก็วันนี้เนี่ยที่เรามาก็คือทำตามหน้าที่
มาครบหกฝากกำลังเข้าฝากที่เจ็ด

อย่างที่บอกคือต่อในครอบครัวสิ่งที่เราคุยกันก็คือว่า
เราจะเลี้ยงลูกยังไงน้องต้องไปหาหมอไหม
ก็จะมีแค่ถามถึงว่าน้องหนักเท่าไหร่แล้ว
หรือว่ามีการไปเยี่ยมสามีไปค่ะ
แต่ในเรื่องของส่วนคดีจะไม่คุยกันค่ะ

ให้ความร่วมมือมาตลอดแล้วก็ไม่เคยที่จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
คุณเบ้นสามีคุณแพทย์ดาราสาวเนี่ยค่ะ

ครับเขาไม่มีตัวยาแต่เขาไปรับประทานผลไม้พิษเข้าไปแล้ว
เมื่อรับประทานผลไม้พิษกฎหมายบอกว่าคุณเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด
คุณเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์ที่ได้มาโดยการกระทำความผิดของยาเสพติด
บอยเป็นเป็นนักค้ายารับจากชัยนะมา
บอยเป็นนักค้ายาที่ผิดกฎหมายแน่นอน
ใครเอาทรัพย์ของบอยไปใช้ไปแสวงหาประโยชน์
รับผิดชอบเป็นผู้สมคบ
น้องแพทย์ก็ตกใจ เขาตกใจครับเขาก็เขาถึงบอกว่ามันเงินหนู อ่า

มันมีรายการเงินอยู่ประมาณ สิบแปด รายการ
ที่ได้รับโอนมาจากสามีคือคุณเบ้น
ครั้งเนี่ยคือคุณแพทย์รับโอนอย่างเดียวหรือมีโอนไปด้วยคะ?
เรามีโอนกลับไปด้วยไงครับ คือ สิบแปด ครั้งโอนมาล้านเก้า
เราโอนกลับไป สิบเอ็ด ครั้ง สี่แสนกว่า
ถาม common sense ของคนหรือสามัญสามัญสำนึกของคนเนี่ยครับ
ของผู้หญิงคนหนึ่งได้รับเงินมาจากสามีซึ่งบ้านมีฐานะ
โอนให้แสนนึงต้องถามหรอครับว่าเอาเงินมาจากไหน
เกี่ยวกับยาเสพติดเหรอไปฟอกเงินมาหรือเปล่า
ไม่มีถามอย่างเดียวครับมีอีกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณแพทณปภานะคะ
แล้วก็แฟนคลับนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของตัวคุณแพทย์เอง
หรือว่าลูกชายคุณแพทย์ก็แล้วแต่นะคะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้นะคะ
แม้แต่เจ้าตัวเองตอนแรกที่นักข่าวไปขอสัมภาษณ์
ก็ยังแทบจะไม่เชื่อเลยว่าเอ๊ะออกมาแล้วเหรอผลออกมาจริงใช่ไหม
เป็นข่าวจริงใช่ไหมนะคะวันนี้ก็มีการรายงานกันตลอดทั้งวันนะคะ
ว่าตัวคุณแพทย์นับประพานั้นก็รอดสำหรับข้อกล่าวหาที่ว่าส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน
เดี๋ยวเราจะคุยกันถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อสักครู่นี้ที่เราย้อนให้ดูเนี่ยนะคะ
มีตั้งแต่เราไปสัมภาษณ์ตำรวจแล้วก็มีการสัมภาษณ์ทนายของคุณแพทย์
ซึ่งในรายละเอียดที่ทนายของคุณแพทย์เองให้กับรายการเราเอาไว้เนี่ย
ก็ตรงกันกับข่าวที่ออกมาถ้าถามว่ามีบัญชีในการโอนระหว่างคุณแพทย์กับคุณเบ้นจริงไหม
จริงมีกี่ครั้งก็นับครั้งออกมาเป็นสิบแปดครั้งตามที่เคยมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้
อยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ในส่วนของการโอนเนี่ยมีทั้งโอนไปโอนมาแล้วก็จำนวนเงินไม่เยอะ
ซึ่งอันนี้มีคำอธิบายออกมาเป็นข่าวเหมือนกัน
ส่วนรายละเอียดที่ออกมาเดี๋ยวเราจะคุยกันกับ
ทนายความของคุณแพทย์นับประพาตันตระกูลนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทนายอาคมอยู่ไหนคะตัวทนายอาคมนะคะ
ผมอยู่จังหวัดสาแก้วครับตอนนี้
แล้วตัวคุณแพทย์อยู่กรุงเทพทำงานปกติ

ทนายอาคมคุยกับคุณแพทย์แล้วใช่ไหมคะ
ได้คุยกันนิดหน่อยแล้วครับครับผม

ก็คือน้องเขาก็ติดงานผมก็ติดคดีอยู่ครับ
ก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวค่ำนี้คงคุยกันยาวหน่อย
ค่ะคือคนคุณแพทย์รู้เรื่องก่อนจากนักข่าวไปถาม
หรือว่าทนายอาคมได้รับแจ้งก่อนแล้วโทรไปบอกคุณแพทย์
หรือยังไงคะวันนี้ทราบข่าวกันยังไงคะ
ผมทราบข่าวจากสื่อมวลชนโทรมาบอกนะครับ

เราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าคำสั่งจะออกวันนี้หรอกครับครับผม
เพราะตอนแรกที่คาดการณ์การคำสั่งน่าจะยังไม่ออกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ผมก็ลุ้นถึงวันที่เจ็ดสิงหาเลยครับ
อันนี้ครับก็ให้น้องทำใจว่ามันน่าจะออกอยู่แถววันที่เจ็ดนั่นแหละ
อันนี้ครับผมแต่ท่านท่านพนักงานอายการ
ท่านก็คงพินาพยานหลักฐานอย่างถี่ถ้วนแล้วล่ะครับ
ค่ะทนายอาคมจากที่เอาเท่าที่เช็คจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
รายละเอียดคำคำสั่งไม่ฟ้องคุณแพทย์เนี่ย

คำสั่งเนี่ยแยกถ้าเป็นประเด็นนะน่าอยู่ประมาณสี่ประเด็นด้วยกัน

ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยท่านวินิจฉัยว่า
คุณแพทย์เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปผัวพันสมคบสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติดเลย

ประเด็นที่สองเนี่ยท่านก็มองว่าการโอนเงินกันเนี่ย
ในระหว่างสามีภรรยาคู่นี้มันทั้งสิบแปดครั้งเนี่ย
มันจำนวนไม่มากมีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนอันนี้นะครับ

มันก็เป็นพฤติกรรมปกติที่สามีภรรยาเนี่ยจะอุปการะเลี้ยงดูกัน

ประการที่สามเนี่ยท่านก็วินิจฉัยว่า
การโอนเงินของอัครกิจมาบัญชีนับประพาเนี่ย

แล้วประการที่สี่ประการสุดท้ายเนี่ยท่านก็วินิจฉัยว่า
เงินที่นับประพารับรับโอนมาเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนจากบัญชีเลยครับ

มันไม่มีลักษณะของการจะไปฟอกหรือไปเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินให้เป็นอย่างอื่น

มันเป็นพฤติการปกติที่สามีภรรยาพึงจะปฏิบัติต่อกันได้

จริงแล้วที่ทนายกับตัวคุณแพทย์รอวันที่เจ็ดเนี่ย
คือมันจะเป็นการครบฝากขังครั้งที่เจ็ดถูกไหมคะวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเรา
ย้อนกลับไปตอนที่เป็นฝากขังครั้งที่หกแล้วมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าคำสั่งจะออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนวันที่เจ็ดสิงหาคม
ตอนนั้นเนี่ยนะคะนับจากตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่คุณแพทย์มีข่าวว่าเกี่ยวข้องแล้วก็
มีการส่งเอกสารไปให้ข้อมูลกับทางการ
เนี่ยนะคะจนถึงการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วการชี้แจงเกิดจากเอกสารหรือเกิดจากคุณแพทย์ไปให้ข้อมูลเองคะ
ทั้งหมดเนี่ยคือในคดีฟอกเงินเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของเอกสารเป็นหลัก อันนี้นะครับ
พยานบุคคลเนี่ยจะจะมีความสำคัญน้อยกว่าพยานเอกสาร
ตัวน้องเนี่ย อ้างไปให้ให้การเพิ่มเติมเนี่ยครับก็ก็อ้าง ถามว่าไปให้ให้การเพิ่มเติมไหมไปให้การเพิ่มเติมนะครับแต่มันต้องมีพยานเอกสารสนับสนุนด้วย
เชิญค่ะทนายอาคมเชิญต่อได้เลยค่ะ
เราก็ทำงานทุกส่วนครับเช่นอันที่หนึ่งค่าจ้างพรีเซนเตอร์
อันที่สองโอนไปจ่ายเรื่องค่าซ่อมรถก็ต้องมีบินใบเสร็จมาให้เรียบร้อยว่าเป็นรถคันไหน
ไปซ่อมที่ไหนมีใบเสร็จรับเงินอย่างไรอันนี้ครับเราก็เราก็ทำงานอย่างนี้แหละครับ
ตามพยานหลักฐานที่มีที่มีอยู่ครับผม ค่ะซึ่งตัวเอกสารเนี่ยเก็บได้ละเอียด
แล้วก็สามารถบอกได้หมดว่าการโอนเงินไปมาเนี่ยเอาไปใช้อะไรใช่ไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันตอบไม่ได้ทั้งหมดทุกรายการนะครับแต่รายการใหญ่ที่โอนกันหลักแสนเนี่ย
เราสามารถตอบได้ประมาณสักสองสามรายการ อันนี้ครับที่โอนจะเป็นหลักแสน
ตอบได้โดยมีโดยมีบินให้เห็นไหมคะว่าอันนี้ใช้ ใช่ครับมีใช่ครับมีบินใบเสร็จรับเงินให้เห็น
ว่าอันนี้เอาไปใช้เงินค่าซื้อมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นค่าจ้าง นักแสดงอันนี้เป็นค่าซ่อมรถ
แต่ส่วนรายละเอียดอื่นๆสิบแปดครั้งเนี่ยถามว่าตอบได้ทั้งหมดทั้งสิบแปดครั้งไหมไม่ได้ทั้งสิบแปดครั้ง
หนักหนักพอได้พอได้ครับ อ่าค่ะ
ถ้าขอย้อนกลับไปก่อนนะคะวันนี้คำสั่งไม่ฟ้องคุณแพทย์เนี่ยนะคะ
ที่อายการบอกมาเนี่ยคือข้อหาสมคบฟอกเงินใช่ไหมคะสมคบและร่วมกันฟอกเงิน
ฉันพูดพูดข้อกฎหมายถูกไหมคือข้อหาอะไรบ้างคะ
ถูกต้องครับคือข้อหาสมคบฟอกเงินแล้วก็ฟอกเงิน

ซึ่งจริงแล้วตัวคุณแพทย์เนี่ยมีข้อกล่าวหาที่ติดตัวเฉพาะตัวคุณแพทย์คนเดียวเลยเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมดกี่ข้อกล่าวหาคะ
องเนี่ยนะครับคือสมคบฟอกกับฟอก

สมคบฟอกเงินกับฟอกเงิน
ไม่มีข้อหาอื่นกับกฎหมายพรบตัวอื่นเลยใช่ไหมคะ

ท่านถ้าคุณจอมฝันย้อนกลับไปคราวที่แล้ว
ท่านปริญญาก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคุณจอมขวัญนี่แหละครับ

ว่าท่านก็พิจารณาแล้วว่า
คุณแพทย์เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดเลย

เลขาธิการปปสโดยท่านสริญญาท่านก็มีคำสั่งไม่อนุมัติให้ดำเนินคดี
ฐานสมคบหรือสนับสนุนช่วยเหลือ

ซึ่งจริงแล้วการการพูดของปปศเนี่ยนะคะคือคำสรุปของปปสว่าคุณแพทย์ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
มีผลต่อเรื่องการฟอกเงินไหมคะ

คือเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับความความผิดมูลฐานฟอกเงินเนี่ย
อันนี้นะครับตามกฎหมายพระราชบัญญัติฟอกเงินเนี่ย
มูลฐานที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของยาเสพติด

ถ้าตัวเขาเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปสนับสนุนสมคบช่วยเหลือ
อันนี้นะครับ มันก็จะไม่เข้าลักษณะมูลฐานของฟอกเงินละแต่
แต่ในพระรำยัติฟอกเงินเนี่ยมันยังมีความผิดที่เป็นเรื่องของการฟอกเงินด้วยตัวเอง
เช่นได้รับเงินมาโดยรู้ว่าเป็นเงินที่มาจากการกระทำความผิด
หรือรับมาโดยปกปิดซุกซ่อนช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
หรือรับมาโดยเป็นการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินอย่างนี้มันก็เป็นความผิดตามพระรำยัติฟอกเงินอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นพนักงานอายการท่านกันกรองเนี่ยท่านต้องกันกรองทั้งทั้งสองข้อหา
ว่ามีการสมคบกันฟอกเงินไหมแล้วตัวคุณแพทย์เองไปฟอกเงินด้วยหรือเปล่า
ค่ะทนายอาคมถ้าที่ฉันสรุปผิดทนายรีบแย้งดิฉันนะคะคือคำอธิบายคือมาตั้งแต่ตอน

แน่นอนก็จะไม่เกี่ยวข้องกับฟอกเงินที่

โดยตัวการถูกกล่าวหาว่าฟอกเงิน

รายการที่มีการโอนไปมา

หมายถึงก้อนที่หลักเป็นแสนอธิบายได้หมด
ส่วนก้อนย่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นพฤติการปกติของสามีภรรยา

คุณแพทย์เนี่ยคือเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วถูกไหมคะ
ไม่มีติดค้างข้อกล่าวหากับหน่วยงาน

กฎหมายฉบับใดอีกต่อไปแล้วถูกไหมคะ

อันนี้นะครับ กระบวนการเนี่ยอ๋อค่ะ

มีความเห็นเด็ดขาดสั่งไม่ฟ้องณประภา

ไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพิจารณาอีกรอบหนึ่งอันนี้
นี้ลักษณะการถ่วงดุลอำนาจกันครับผมก็จะให้สำนักตำรวจแห่ง
ชาติเนี่ยได้กลั่นกรองสำนวนนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมถ้า ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นพ้องด้วย ก็จะมีคำสั่งเหมือนกันครับว่าคำสั่ง
ขาดไม่ฟ้องไม่ดำเนินคดีกับนับประพาครับผม
ซึ่งโดยสถิติที่ผ่านมาแล้ว
จะมีการแย้งกลับกันเยอะไหมคะ?

ว่าผมคิดว่าพยานหลักฐานที่เราทำงาน

ค่อนข้างค่อนข้างจะชัดเจนว่าน้องเนี่ย

รับเงินมาจริงแต่เขาไม่รู้ครับ
เขาไม่รู้ว่าเงินพวกนี้เป็นเงินที่เกี่ยวกับยาเสพติดครับผม

ทีนี้ในข่าว มีความเชื่อว่านะครับ มีความเชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ก็จะ
มีความเห็นพ้องด้วยกับพนักงานอายการ
ซึ่งส่วนใหญ่จะกินเวลาหลังจากนี้อีกนานไหมคะ

กฎหมายไม่ได้กำหนดกรอบเวลา

แต่ผมคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็คงใช้ดุลพินิจอย่างอย่างรอบคอบ
แล้วก็ให้ความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายอันนี้ครับผม
ทีนี้ดิฉันถามไปเผื่อเพราะจริงแล้วนักข่าวก็ถามในวันนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าการที่คุณแพทย์เนี่ย โชคดีแล้วจริงเธอก็คงจะไม่ได้ผิดด้วยแหละนะคะ
แต่ว่าเป็นความโชคดีที่ออกมาแบบนี้

จะมีผลต่อคุณบอยไหมคะขออภัย

ไม่มีผลครับไม่เกี่ยวข้องกัน
คืออย่างที่เรียนครับผมก็ยืนยันมาตลอดว่า

ที่เราเอาเงินไปให้กับเจ้าพนักงานตำรวจไว้หนึ่งล้านห้าแสนบาทคุณ

เงินก้อนนี้ภาระพิสูจน์ยังต้องตกอยู่อัครกิจก่อนครับ
อัครกิจต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเงินก้อนนี้อัครกิจได้มาโดยสุจริต
ถ้าพิสูจน์ได้เงินก้อนนี้ก็จะกลับคืนมา
แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เงินก้อนนี้เนี่ยก็จะตกเป็นของแผ่น
เพราะฉะนั้นความสำคัญเนี่ยในคดีนี้อยู่ที่อยู่ที่ตัวตัวคุณเบ้นเป็นหลักครับผม
คือไม่ได้แปลว่าภรรยาคือตัวคุณแพทย์เนี่ย
หลุดแล้วเนี่ยจะส่งผลดีต่อต่อตัวคุณเบ้นคือไม่เกี่ยวเลยเหรอคะ

เพราะถ้าเกี่ยวกันเมื่อไหร่มันจะเป็นสมคบฟอกทันที
อันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัครกิจต้องอธิบายว่า
เงินเนี่ยเขาได้รับมาจากการแข่งมอเตอร์ไซค์
เงินนี้ได้รับมาจากการค้าที่ร้านแอร์เรีย
ห้าสิบเอ็ด เงินที่เนี่ยเป็นเงินมาจากวงเงินเบิกเกินบัญชี ค่ะ

อันนี้นะครับ ค่ะ เขาต้องอธิบายให้ได้อย่างนี้เลย
เราต้องมีพยานหลักฐาน support ชัดเจนแหละครับครับผม ทีนี้
ทีนี้ค่ะอย่างที่เราเคยถามว่า
ถ้าสมมุติเป็นสามีภรรยากันจะอ้างได้เหรอว่าไม่เกี่ยวข้อง

คือไอ้ความเกี่ยวข้องกันของความรู้ไม่รู้ของสามีภรรยาเนี่ย
คุณแพทย์ยังจะสามารถที่จะ
เหมือนกับไปช่วยคุณเบ้นให้หลุดจากข้อเก่าหาของตัวคุณเบ้นเองได้ไหมคะ

ตัวคุณแพทย์เนี่ยในแง่พยานหลักฐานในคดีคุณเบ้นผมว่าเป็นพยานหลักฐานรอง
ไม่ใช่พยานหลักฐานหลักนะครับในคดีแค่เป็นพยานหลักฐานรองที่จะไปสนับสนุนคำเบิกความของคุณเบ้นบางส่วนเท่านั้นเอง
แต่ไม่ใช่พยานหลักฐานหลักที่จะชี้ขาดว่าเบ้นผิดไม่ผิดครับผม
ทนายที่ฉันถามแบบนี้นะคะในกรณีของคุณเบนซ์ซึ่งต้องพิสูจน์ข้อกล่าวหาของตัวเองต่อไปเนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ยคุณคุณแพทย์อยู่ในรายชื่อของคนที่จะต้องไปขึ้นศาลด้วยไหมคะ
อันนี้ผมตอบไม่ได้ผมไม่ทราบว่าทนายเบ้นเนี่ยเขาอ้างพยานหลักฐานอะไรบ้าง
หรือผมก็ไม่ทราบว่าพนักงานอายการเนี่ยจะอ้างคุณแพทย์ไปเป็นพยานหรือไม่อันนี้นะครับผมตอบไม่ได้เลย
เพราะผมไม่ทราบในคดีเขาเลยครับว่าเขาวางรูปคดีไว้อย่างไร
ค่ะ แต่แต่ณตอนนี้ที่เราสามารถสรุปได้ก็คือว่าคดีเอางี้ถ้าดิฉันสรุปผิดบอกนะคะนะครับครับผม
คดีของคุณเบ้นคือของคุณเบ้นของคุณแพทย์คือของคุณแพทย์
วันนี้ที่เคลียร์เนี่ยคือของคุณแพทย์ทุกข้อกล่าวหาทุกพรบของทุกหน่วยงานแล้วถูกไหมคะ

ส่วนคุณแพทย์เนี่ยจำเป็นจะต้องไปขึ้นศาลเพื่อ เพื่อให้ให้การกับคดีของคุณเบ้นหรือไม่
ไม่รู้แล้วแต่ทางทีมทนายของคุณเบ้นวางไว้อย่างไรแล้วคุณแพทย์ต้องไปขึ้นหรือไม่
อันนี้แล้วแต่ทนายอาคมตอบไม่ได้
ครับ อ่า คุณคุณ
เราไม่ได้ไปก้าวล่วงในคดีเขาเลยครับ ค่ะค่ะ
คือกำลังจะถามว่าคุณแพทย์เองเนี่ยไม่มีภาระในการพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารรายงานตัวไปให้ปากคำไปให้ข้อมูลกับใครอีกต่อไปแล้ว
ณวันนี้อายการสั่งออกมาว่าไม่ฟ้องคุณแพทย์แล้วถูกไหมคะ

แต่ในคดีภารกิจเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ตอนนี้รอแค่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีความเห็นอย่างไรหลังจากที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง

เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าสมมุติสรุปสรุปแทนแฟนคลับก็คือว่าพี่แพทย์จบแล้วใช่ไหมเนี่ยพอแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เลี้ยงลูกได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลในส่วนของตัวเองแล้วถูกต้องใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าน้อง ใช้ชีวิตตามปกติ ได้โดย ในทางคดีเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพิจารณากันกรองอันนี้ครับผมแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่เราทำมาทั้งหมดว่า
พยานหลักฐานที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณณปภา ต่อตัวคุณแพทเนี่ยครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะต้องไปเซ็นรับทราบเอกสารอะไรอย่างไรอีกไหมคะหลังมีคำสั่งว่าไม่ฟ้องแล้วหรือจบแล้วไม่ต้องไปอีกต่อไปแล้วคะ
เอ่อ เหลืออย่างเดียวเหลือวันที่เจ็ดอันนี้ครับ วันที่เจ็ดต้องไปรายงานตัวต่อศาลแล้วก็ไปถอนหลักประกันกลับ
หลักประกันที่วางไว้ห้าแสนก็ไปขอคืนจากศาลกลับมา ครับเราก็จะพ้นอำนาจฝากขังเรียบร้อยหมดทุกอย่างก็จะจะค่อนข้าง ค่อนข้างจะใช้ชีวิตเป็นปกติได้อย่างเงี้ยครับผม ค่ะค่ะ
ค่ะเอาล่ะดิฉันพอไม่ใช่พอเข้าใจเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆแล้วก็ให้กำลังใจคุณแพทกับลูกอยู่นะคะวันนี้ขอบคุณทนายอาคมนะคะ

เพราะฉะนั้นที่จะเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย

ส่วนแนวทางการสู้คดีของสามีก็คือคุณเบ้น
จะมีชื่อคุณแพทย์เข้าไปเพื่อเป็นพยาน
ขึ้นให้การหรือไม่อันนี้ทนายอาคมตอบไม่ได้

แนวทางการต่อสู้ของทีมทนายของคุณเบ้นเองเนี่ย

อันนี้สรุปอย่างที่ให้สัมภาษณ์มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคำถามก็คือว่า
ประเด็นที่ค้างคาใจขอเป็นในแง่ของขอความรู้ทางกฎหมายเนี่ยนะคะ
แล้วความเป็นสามีภรรยาไม่รู้ไม่เห็นไม่รับทราบได้เลยจริง
หรือถ้ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วคนที่อยู่ในคดีที่ว่า
ไม่ใช่คนดังที่มีคนเชียร์ขนาดนี้

ค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่จะอธิบายให้เราฟังได้นะคะว่า
คำสั่งไม่ฟ้องคุณแพทย์นับประพาเนี่ยออกมาจากการดูพยานหลักฐานในลักษณะแบบไหน
แม้กระทั่งความเชื่อมโยงหลังจากนี้

แต่ว่าในฐานะที่สามีคือตัวคุณเบ้นยังต้องสู้คดีต่อ
จะมีความเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรอีกหรือไม่
เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการสำนักชี้ขาดคดีอายการสูงสุด

อาจารย์สวัสดีค่ะ ติดฝนกรุงเทพนะอาจารย์ สวัสดีครับ
รถติดวันนี้แหมคิดถึงอยากจะไปเจอหรือไม่ได้เจออีกแล้วอืม
ไม่เป็นไรโอ้ยดีจังเลยที่สมัยนี้มีโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ
อาจารย์อย่างนี้ค่ะอาจารย์ข่าวของคุณแพทย์ค่ะ
ที่ทางพนักงานอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ

อันนี้คือไม่ฟ้องเนี่ยจากจากข้อเท็จจริงเลยใช่ไหมจากข้อเท็จจริงไม่เกี่ยว ยังไงคะอาจารย์

คุณแพทย์เขารู้ว่าเงินนี้ได้มายังไง
ประการที่สองมันมีความผิดปกติในการ
รับโอนเงินระหว่างสามีกับภรรยาไหม

แต่ข้อที่จริงรายละเอียดเนี่ยผมไม่ทราบนะไม่
ทราบแต่รู้ว่าถ้าเขาสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเขาก็ต้องดูเรื่องพวกนี้
ภรรยามีส่วนรู้เห็นเป็นใจไหม
สามีไปเกี่ยวข้องกับเกี่ยวพันกับคนที่

อันนี้อันนี้ก็พันธุ์ตำรวจก็ต้องพิสูจน์ละอันที่หนึ่ง
ที่สองการโอนเนี่ยมีโอนกี่ครั้ง
แล้วมันเกินกว่าสามีภรรยาตามฐานะอันควรไหม
สมมุติถ้าสามีสามีรวยอย่างนี้
สามีรวยนะครับเหมือนกับบางคนเนี้ย

แต่ถ้าสามีไม่มีตังค์ขนาดนั้น
ปกติไม่ได้มีไม่ได้มีธุรกิจแบบนั้น

คือเขาดูที่มาของเงินมันสามารถพิสูจน์ได้
ปปงเขาก็เก่งแหละเรื่องพวกนี้เขาสามารถ
ตามเส้นทางทางการเงินได้นี่คือลักษณะนะครับ

ไม่ผิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินก็
หรือเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติดก็สั่งไม่ฟ้อง
แต่ถามว่าคดีจบไหมเอาอธิบายให้ฟังเลย
อาจารย์ค่ะอาจารย์เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะ
ในกรณีที่อาจารย์บอกว่าต้องพิสูจน์ทั้งเงิน
ว่ารู้ว่าเห็นไหมด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็สองก็คือความผิดปกติของการโอนระหว่างสองคน
ใช่ไหมคะอาจารย์ขอข้อแรกก่อน

ถ้ามันเป็นการโอนเงินแล้วมันเป็นจำนวนมาก
แล้วคนโอนเนี่ยนะคะคนที่โอนไปให้เนี่ยรวยอยู่แล้ว
เนี่ยนะคะอย่างนี้แปลว่าหมดข้อสงสัยเลยเหรอคะ

เขาให้ทีละล้านเนี่ยมันจะผิดปกติไหม

คือหมายถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่สงสัยแฟนดิฉันเหรอคะว่ารวยมาจากไหนอะค่ะ

แต่ที่เขารวยเขารวยเพราะอะไรไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ทีนี้ทีนี้ตอนตอนที่เขาแต่งงานเนี่ยเขาก็มี

ขายรถมีฐานะดี

ไม่ใช่ว่าตอนแต่งงานเนี่ย

แล้วอยู่รวยขึ้นมาชั่วข้ามคืน

ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกไอ้อย่างนั้นมีปัญหาแน่
แต่นี่เราก็ต้องย้อนกลับไปดูภูมิหลังของเขา
ภูมิหลังของแฟนเขาเป็นอย่างไร

เขาก็ทำตัวรวยมาก่อนที่จะจีบกันไม่ใช่

ทีนี้ก่อนจะจีบกันมันจะรวยมายังไง

คงยากที่จะไปถามนี่เธอรวยมาจากค้ายา

แล้วครับ อาจารย์อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราตัดชื่อ

คือรวยแล้วโอนให้เยอะอันนี้เข้าใจ

สิคือแบบถ้าดูรวยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วยังไงคะ

ผมว่าคงไม่มีใครไปตามหรอกว่ารวยมาจากไหน
คือฐานะครอบครัวนะครับ
ที่อยู่อาศัยตอนจีบกันเนี่ยเป็นอย่างไร

ว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างไรเนี่ยก็
ก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมารับผิดชอบ

แล้วหลังจากนั้นสิหลังจากแต่งกันแล้ว

รู้ว่าเกี่ยวข้องประการที่หนึ่งนะ
ประการที่สองสมมุตินะสมมุติ

รู้นี่รู้โดยชัดแจ้งคือเขาเล่าให้ฟัง
หรือรู้โดยควรจะรู้
ไอ้คำว่าควรจะรู้เนี่ยก็หมายความว่า

ประเทศนั้นบ่อยเขาคบกับคนแปลกหน้า

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์เขา

รวยอยู่แล้วปูมหลังรวยอยู่แล้วเนี่ย

เมื่อเราพิสูจน์บุคคลที่รับโอนใช่ไหมคะ

คือมันไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลที่รับโอนว่า

เขารวยมาจากไหนไม่ใช่ดูแค่ว่าเขารวยอยู่แล้ว

ของของคนแรก อ่า ค่ะส่วนข้อที่สองที่อาจารย์บอกว่าความผิดปกติของการโอน
อย่างของคุณแพทย์นับประพาเนี่ยคือทนายอธิบายให้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีวันนี้แล้วนะคะ
รายการถามตรงว่าสิบแปดครั้งเนี่ยมัน
มันอยู่ในหลักหมื่นแล้วก็หลักแสน
แล้วก็ สามารถอธิบายก้อนใหญ่ได้ว่าเอาไปทำอะไรอย่างไร บ้าง อ่า อ่า
คำถามคือไม่เอาคู่นี้เหมือนกันนะคะ
คือคู่ใดก็แล้วแต่
รู้ว่าจะทำยังไงให้มันไม่น่าสงสัย
แล้วก็ค่อยทยอยโอนทยอยโอน
หรือจะมีวิธีการเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอย่างนี้
อย่างนี้หลุดไหมคะ ยากครับ

จะหลบเนี่ยอย่าหลบเลยไม่มีทาง
การติดตามเส้นทางการเงินเนี่ยเขาติดตามได้ง่ายนะครับ
เขาจะรู้ ว่าเงินมาจากไหนไปไหน อ๋อ
จะทยอยโอนเนี่ยมันก็จะมีอาการผิดปกติ
วันนี้นะครับบอกเส้นทางทางการเงินเนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ได้คิดจะหลบกันง่ายมันไปของมันเองครับ

ไม่ได้เป็นเงินอย่างเดียวในการโอน
ไม่ได้เป็นเงินสดอย่างเดียวในการเบิกออกไป
แต่เปลี่ยนไปออกไปเป็นอย่างอื่นแล้วก็เอาไปฝากเอาไปเข้า
แล้วค่อยเอาไปขายอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะได้ได้ทั้งรถทั้ง
บ้านทั้งทั้งทรัพย์ทั้งทั้งทองทั้งเพชรอะไรเนี่ย

ดูว่าเป็นไปตามฐานานุรูปของผู้โอนไหมอันที่หนึ่ง

ก็ถึงบอกแล้วไงถ้าเขารวยอยู่แล้วนะครับ

ประการที่สองการให้เนี่ยมันเวอร์ไหมมันผิดปกติไหม
จริงตัวถ้าตัวภรรยาก็พอมีฐานะอยู่ด้วยเนี่ย
เราก็เราก็สิ้นสงสัยได้ในกรณีอย่างนี้

เห็นไหมอ่าทีนี้ประการที่สองที่ท่านทนายเขาพูดถึง

เขาตอบว่าเงินรับมาแล้วไปทำอะไรเห็นไหมฮะ

เรื่องนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะดูแค่มุมเดียวนี้ไม่ได้

อย่างที่ผมเคยอธิบายก่อนที่จะก่อนที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้องกัน
ตอนนู้นมันต้องดูทุกมิติว่าโอเค
มันมีอะไรอย่างไร
เขาทำกันยังไงเขาให้แค่ไหน
แล้วเขาให้เสร็จแล้วถ้าให้เป็นเงินสดให้ไปเพื่ออะไร
ใช่ไหมครับต้องดูให้ไปเพื่อไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน

หรือว่าให้มาแล้วก็ยังอยู่ในบัญชีนอนนิ่งไม่ได้ไปไหน

อันนี้ก็ต้องถือว่าปกติ
ต้องพิสูจน์ความผิดปกติให้ได้ อาจารย์ปรเมศคะเมื่อสักครู่นี้ที่ทนายอาคมทนายความของคุณแพทย์ณปภาให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยนะคะก็คือว่าในในส่วนแรก
ก็คือว่าคุณแพทย์ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งเลขาปปศเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
มันก็เลยทำให้ยิ่งมีน้ำหนักว่าคุณแพทย์ไม่เกี่ยวข้อง
กับเงินที่มาจากการขายยาอันนี้ข้อแรก

โดยตัวการถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินหรือสมคบฟอกเงินเอง
คุณแพทย์ก็พิสูจน์ได้ในสิบแปดรายการที่ว่า

เรื่องยาเสพติดที่ทางปปศออกมาชี้ชัดก่อนหน้านี้เนี่ย
มีผลต่อการพิจารณาของอายการในรอบนี้ด้วยไหมคะ?

เราคงไม่ได้เชื่อพนักงานสอบสวนว่าคุณจะพูดว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอ่า
ต้องดูข้อเท็จจริงในสำนวนว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
อย่างอย่างวันนี้ถ้าฟังกันอยู่เนี่ยนะถ้าฟังกันอยู่ที่อายการก็สั่ง
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าว่าใครเป็นคนสั่งล่ะ
แต่แสดงว่าเขามองแล้วว่ามันไม่เกี่ยว

มันทำให้ทำให้คุณเจ้าเจ้าตัวเนี่ยเบาไปเยอะเลย เห็นไหม เบาไปเยอะเลย อืม
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันถามทางทนายอาคมค่ะ
ขอความรู้ทางกฎหมายอาจารย์ปรเมฆอีกเช่นกันว่า

ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือตำรวจเองเนี่ยเขาต้องมีความเห็นเรื่องนี้ด้วยถูกไหมคะ?
ถูกครับเขาเรียกว่าความเห็นแย้งตามวิอาญามาตรา
คือค่ะคือตำรวจเนี่ยก็คือมีความเห็นแย้งก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก็ได้แย้งทุกเรื่องอยู่แล้วตอนนี้

ผมเนี่ยทำความผมทำคดีที่เขาชี้แย้ง
ตำรวจเขาตั้งป้อมเลยแย้งตลอด
ทำไมทำไมถึงใช้คำว่าตั้งป้อม

ถ้าตำรวจควบคุมเรื่องของการคือเขาแก้เดิมเนี่ย
ตรงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนมีความเห็นแย้ง

ตำรวจเขาจะแสดงให้เห็นว่าถ้าของเขาเนี่ยเขาชัดเจน
เขาแย้งเนี่ยเขาจะชัดเจนนะ
เขามีประสิทธิภาพมากกว่าฝ่ายปกครองที่มาที่มาทำความเห็นแย้ง
เพราะฉะนั้นณเวลานี้เอาคุณจอมขวัญครับ
วันนี้อย่างที่ผมรับผิดชอบเรื่องการชี้แย้งเนี่ยมีสำนักงานเนี่ย
เฉพาะที่ผมดูอยู่วันนี้มันก็แปดร้อยกว่าเรื่องแล้วนะปีนี้นะครับ
แล้วทั้งหมดมันมีสี่กองก็ถ้าเขาแย้งมาณเวลานี้
อายการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเขาแย้งมาประมาณ สามพันสองร้อย ถึง สามพันห้าร้อย
แล้วบอกว่าไม่แย้ง ทุกเรื่องได้ไงนี่ไง อ๋อ โถดิฉันก็ รู้น้อย
เรียกว่าไม่รู้เลยดีกว่าคือตำรวจต้องแย้งถูกแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่เขาก็ต้องแย้งล่ะ
เพราะเขาสอบสวนมาอย่างนี้เขาว่าใช่แล้วเราบอกไม่ผิด
เขาบอกผิดเราบอกไม่ผิดเขาก็ต้องแย้ง
ยกเว้นเรามีข้อกฎหมายที่ชัดแจ้งหรืออธิบายได้ชัดแจ้ง
หรือไม่บางทีชัดแจ้งแล้วแต่เขายังอยากแย้งก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
เป็นการระบบการตรวจสอบ โถเอ้ยดิฉันก็ไร้เดียงสามาจากไหนเนี่ย
คืออาจารย์ก็กำลังจะบอกว่ายังไงคดีนี้ตำรวจต้องแย้งแน่อย่างนี้ป่ะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ่าอันซึ่งเป็นสิทธิ์
วจนะเขาก็ใช้สิทธิ์ แน่นอนแน่นอนเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาเขาก็ทำหน้าที่ของเขา คำถามก็คือว่าพอตำรวจแย้งเสร็จปุ๊บอ้าวแล้วคดีไปไงต่อคะคุณแพทก็ยังต้องขึ้นศาลเหรอคะ ไม่แย้งเสร็จก็ต้องส่งมาสำนักงานอัยการสูงสุดให้อัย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

ไม่จำเป็นจะต้องตามศาลอุทธรณ์ไง เพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดิฉันจะถามว่าคุณแพทเนี่ยสบายใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคำตอบในทางกระบวนการคือก็ต้องตอบว่ายังก่อนใช่ไหมคะ เอออย่างเดี๋ยวก็คนก็ว่าปรเมศอีก ถ้าสรุปผิดอาจารย์บอกนะคะคือหลังจากนี้เนี่ยพออัยการสั่งไม่ฟ้องคุณแพทเนี่ย ตำรวจ ครับ
อาจจะแย้งเพราะโดยสถิติคือแย้ง ใช่ไหมคะ ค่ะเรื่องก็จะถูกส่งมาที่สำนักงานอัยการ สูงสุด สำนักงาน ชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดนะคะ ซึ่ง ควร จะแย้งครับครับ สำนักงานชี้ขาดคดีอัยการ สูงสุดครับสำนักงานชี้ขาดอัยการสูงสุดก็จะตรวจสำนวนแล้วทำความเห็นเพื่อให้อัยการสูงสุดมีคำสั่งครับ
ซึ่งจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวคุณแพทย์รอขยักนั้นอีกทีหนึ่ง ต้องรออีกหน่อยหนึ่งต้องรออีกหน่อยหนึ่งส่วนจะว่าถ้าถ้าสมมติท่านอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องตามอัยการเจ้าของเรื่องนะครับก็
ที่ผมใช่ไหมและมีบางเรื่องที่ตำรวจยังสอบสวนไม่ชัด
อัยการแล้วเสนออัยการสูงสุดว่าควรสอบสวนประเด็นนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติมอาจจะสอบพยาน
คนนั้นสอบพยานคนนี้หรือเรียกให้ส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือให้สอบสวนคุณ ตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติมอันนี้ก็
เป็นอำนาจเป็นหน้าที่เป็นอำนาจหน้าที่ของอัยการสูงสุดที่จะสั่งถ้าสั่งอย่างนั้น ตำรวจก็พนักงานสอบสวนก็จะไปทำการสอบสวนแทนอัยการสูงสุดคือไป อ๋อ
แจ้งให้ผู้ต้องหาก็ดีพยานก็ดีมาซักถามเพิ่มเติม เข้าใจค่ะอาจารย์เดี๋ยวขอโฆษณาหาตังค์แป๊บเดียว เดี๋ยวช่วงหน้าขออีกหนึ่งประเด็นขออีกหนึ่งประเด็นคือตามข่าวที่ออกมาเนี่ยคือ ก็เป็นหน้าที่ของคุณเบนซ์ที่เอาสิ ได้
ไม่เกี่ยวข้องกันเลยถูกไหมคะ ไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่แพทหลุดแล้วเบ้นน่าจะหลุดหรือแพทหลุดแล้วน่าจะช่วยเบ้นได้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้องปล่อยเข้าไปอย่างนั้นนะนั่นมันคนละประเด็นประเด็นนั้นต้องประเด็นนั้นตำรวจเขาจะพิสูจน์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ ผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับการค้า
หรือไม่ไม่เกี่ยวแล้วอันนั้นมันมีพิสูจน์เรื่องเดียว อืมค่ะเพราะฉะนั้นคุณคุณแพทย์เนี่ยจะมีส่วนในการช่วยคดีคุณเบ้นไหม

แล้วคุณแพทย์ จะไปช่วยคุณเบ้นเช่นขึ้นศาลให้คุณเบ้นหรืออะไรอย่างไรได้ไหมคะอาจารย์
เขาอาจจะไปได้นะไปเป็นพยานได้แต่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่เกี่ยวกันอะ
มันไม่เกี่ยวเพราะว่านี่มันแค่ปลายน้ำไง
ใช่ไหมปลายน้ำไม่ใช่ต้นน้ำทีนี้เรื่องนั้นเขาต้องพิสูจน์ต้นน้ำ
คือคือพนักงานสวนก็ต้องพิสูจน์แหละพิสูจน์ว่าเออนี่นะคุณมีเงินร่ำรวยแน่นอนหนึ่ง
สู่กันไหมหรือคุณมีธุรกรรมมีความสัมพันธ์กันขนาดไหนอันนั้นจะเป็นเรื่องที่เขาต้องพิสูจน์ อืมค่ะส่วน
ส่วนว่าคุณแพทย์จะต้องขึ้นสารให้คุณเบ้นหรือไม่
อันนี้จะมีเฉพาะทีมทนายของคุณเบ้นเท่านั้นที่รู้ใช่ไหม

แล้วแต่เขานั่นเขาวางรูปคดีเป็นสิทธิของเขา

อาจารย์ในส่วนของคดีนี้เนี่ยนะคะ
ที่ยากเนี่ยคือไปอยู่ที่คุณเบ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ตอนที่อาจารย์ดูตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ

อาจารย์มองว่าของคุณแพทย์เนี่ยน่าจะอธิบายได้อยู่แล้วไหมคะ?
ผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรื่องนี้คณะอธิบายได้

คือผมเทียบจำนวนเงินที่เขาได้รับกับกับความมั่งคั่งของของสามี

แล้วตัวคุณแพทย์เองจริงเนี่ยเขาก็มีอาชีพที่ดีอยู่พอสมควร
เราก็คงไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
และสิ่งที่เขาได้มันก็ไม่ได้เกินฐานะอันควรที่เขาควรจะได้

อาจารย์ค่ะวันนี้ช่วงท้ายเราเหลือค่อนข้างกระชับหน่อย

แต่ถาม ตรงๆเนี่ยค้างคาอยากจะให้อาจารย์มาคุยเรื่องคดีใหญ่อื่นๆอีกหลายคดีนะคะโอเค

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรบกวนอาจารย์นะคะ